คุณผู้ชมมาดูคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หน่อยครับ
หัวหน้าพระเก้าไกลก็ยังคงเดินหน้า

ไปที่วัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวา

ของพี่น้องชาติภัณฑ์ปากากยอ
บรรยากาศก็คึกคักเลยนะ

นึกว่านี่เป็นนายกนะไม่ใช่นะ

อยากจะเห็นหน้าคุณพิธาขอสักนิดก็ยังดีวะ

กลุ่มชาติภัณฑ์ปากากยอครับจัดขึ้นปีละสองครั้ง
นี่โอ้ยปีนกิ่งแล้วขึ้นต้นไม้แล้วโอ้ระวังหน่อย
พิธีนี้จัดขึ้นปีละสองครั้งเพื่อขอขมาพระแม่โพศพครับ
แล้วก็มีการปลูกข้าวด้วยนี่ผูกข้อมือ
พิธีผูกข้อมือเนี่ยนายพิธาก็เป็นการเรียกขวัญเสริมสิริมงคล
ก่อนกลับครับนายพิทายังให้สัมภาษณ์ถึงโฉมหน้าว่าที่คอรมอด้วยนะ
ที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่นี้ คุณพิธาก็บอกก็ขอให้กำลังใจ
แต่กังวลใจนะมีกังวลใจบางเรื่อง
เป็นสิ่งที่พระเก้าไกลเคยประกาศไว้ว่าจะทำ
ทั้งเรื่องการกระจายอำนาจและความเท่าเทียม
รวมไปถึงปฏิรูปกองทัพด้วย
อย่างที่บอกคือ อยากจะให้เป็นการเกณฑ์ทหารโดยสมัครใจ
แล้วก็หวังว่ารัฐบาลเนี่ยจะเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง
สัญญาอะไรไว้กับประชาชนก็ขอให้ทำสำเร็จครับ
ทั้งให้กำลังใจแล้วก็ทั้งมีความกังวลใจในหลายเรื่องนะครับ ถ้าเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลพยายามจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องสมรสเท่าเทียม หรือว่าเรื่องการปฏิรูปกองทัพที่ทำมาเนี่ยก็หวังว่า เอาประชาชนมาเป็น ที่ตั้งครับนะครับ กลาโหมไหมครับพลเอกณัฐพลนะครับผมเรื่อง ยกเลิกเกณฑ์ทหารน่ะจะเกิดขึ้นได้จริงไหมครับถ้าเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับ ก็ต้องต้องให้โอกาสดูผมยังเชื่อผมยังเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งที่สังคมต้องการประชาชนต้องการนะ
ในพิธีผูกข้อมือเรียกขวัญตามประเพณีของชาติพันธุ์ปากากยอเนี่ย
คุณผู้ชมคุณพิธาก็ได้พูดกับชาวบ้านนะบอกคุณค่าของพี่น้องกะเหรี่ยง
อยู่ในใจของเขาเสมอในการทำงาน

ของพี่น้องเนี่ยข้างหน้าเป็นยังไงข้างหลังก็เป็นอย่างนั้น
ความตรงไปตรงมาความคงเส้นคงวาจะอยู่คู่กับเขาตลอดไป
หมายถึงอยู่คู่กับคุณพิธานี่ตอนเข้าพิธี
เสื้อที่พี่น้องให้มาไม่มีปกไม่มีตะเข็บไม่มีกระเป๋า
เปรียบเหมือนความเรียบง่ายติดดินของประชาชน
ตราบใดที่ตนยังเป็นคนของประชาชนอยู่
ก็จะเป็นแบบเดิมเสมอไปครับ

แต่นี่รู้สึกว่าโลเคชั่นในการให้สัมภาษณ์
ท่าทางในการให้สัมภาษณ์นี่คือจะอยู่ในมุมนี้ตลอดแล้วนะ
ก็จะ เข้ามา ขึ้น รถแล้ว ครับผม ชะโงกมา ชะโงกหน้ามา